ต่อกันที่นครศรีธรรมราชค่ะเป็นเหตุปล้นอุกอาจกลางสวนยางพารานะคะ
มีแรงงานพม่าสามคนเป็นพ่อแม่ลูกกันเขาก็อยู่ที่ที่พักคนงาน
ปรากฏว่ามีคนร้ายเป็นกลุ่มผู้ชายห้าคนค่ะใช้เสื้อปิดบังใบหน้า
คือเอาเสื้อคลุมหน้าไว้แล้วก็บุกเข้ามาจับสามพ่อแม่ลูกเนี่ย
นอนคว่ำหน้าล็อกกุญแจมือเอามีดข่มขู่แล้วบอกว่าอย่าร้องอย่าส่งเสียงดัง
แล้วก็ปล้นทรัพย์สินเข้าไปหมดเลยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่
พักแรงงานชาวพม่ากลางสวนยางพาราในตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่นะคะ
อย่างที่บอกว่าคนร้ายเนี่ยใช้เสื้อปิดบังใบหน้า ใช้มีดยาวบุกจับตัวในจอ
วัย สี่สิบเก้า ปี ภรรยาวัย ห้าสิบ ปี แล้วก็ลูกสาววัย ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นแรงงาน
ชาวพม่าทั้งสามคนค่ะบังคับให้ทั้งสามคนนอนคว่ำหน้า
ข่มขู่ห้ามส่งเสียงร้องแล้วก็ใช้เชือกเนี่ยมัดทั้งมือและเท้าทั้งสามคนเอาไว้
จากนั้นกลุ่มชายห้าคนนี้ก็รื้อค้นทรัพย์สินได้เป็นโทรศัพท์มือถือไปสองเครื่อง
ได้ยางแผ่นกว่า ห้าร้อย แผ่นน้ำหนัก เจ็ดร้อย กิโลกรัม ราคากว่า สองหมื่น บาท
แล้วก็เอารถจักรยานยนต์พ่วงข้างหนึ่งคันไปด้วยเพื่อเอาไปใช้ขนยางพารานะคะ
ก่อนที่ทั้งห้าคนจะหลบหนียังเอาล็อกกุญแจเนี่ยขังผู้เสียหายสามคนไว้ในที่พักอีกด้วย
คือเรียกว่ามัดทั้งมือมัดทั้งเท้าแล้วขังเขาไว้ในที่พักเลย
นายจอเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยเดินกลับมาจากรับประทานอาหารเย็นที่กงศรีกับเพื่อนแรงงานชาวพม่า
ใช้มีดจี้บังคับปล้นทรัพย์ ทำให้ทั้งทั้งสามคนเนี่ยรู้สึกตกใจแล้วก็หวาดกลัวเป็นอย่างมาก
แต่ว่าคนร้ายไม่ได้ทำอันตรายทั้งสามคนนะคะ
ต่อมาตำรวจก็เลยลงตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับส่งชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่ตามไล่ล่ากลุ่มคนร้าย

แล้วก็น่าจะมีการมาดูลาดเหลาไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะ

เพราะว่าอยู่กลางสวนยางพารานับร้อยไร่
ก็เลยสามารถทำให้ก่อเหตุได้อย่างง่ายได้นะคะ